ด้านชาวเน็ตเนี่ยยังไม่ปักใจเป็นของจริง
รอฟังจากปากเจ้าตัว

บอกอย่างนี้ผ่านพ้นมรสุมถูกแฉระรอกใหญ่มาได้ไม่ทันไร
ดูเหมือนว่าล่าสุดจะมีประเด็นขึ้นมาอีกแล้ว

ที่เคยถูกแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์
แถมยังเจอสาวแฉเรื่องหลอกเงิน
เรื่องของการยืมเงินเอาไปก่อนด้วยนะคะ

ที่สร้างขึ้นมาเพื่อแฉฝ่ายชายโดยเฉพาะ

เป็นแชทของนักเตะหนุ่มกับสาวรายหนึ่ง

ในบทสนทนาดังกล่าวยังปรากฏภาพคล้าย

พิมพ์ไลน์คุยกับน้องที่มีปัญหาด้วยนะ
แล้วก็เหมือนกับอยู่เห็นปลายเท้าก็เห็นทีวี

ส่วนอันนี้ก็เอาภาพอีกภาพหนึ่ง

เนี่ยเป็นทีวีจอเดียวกันนะ
อยู่ในมุมเดียวกันอะไรอย่างนี้ประมาณนี้

ที่เล่นโยคะมาเนี่ยยังแข็งอยู่ไหม

เดี๋ยวแบ็คอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะออกมานะคะ

พี่ทำไมเขาดวงสวยเหมือนกับปีชงป่ะเนี่ย
น่าเอามาออกท็อกทะลุดาวเช็คดวงหน่อยนะ ข้อความเหล่านี้
ฉันกินจะหมดขวดแล้วหนุ่ม ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเป็น